ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นการรายงานของการรวมตัวกันเสร็จแล้ว
แล้วข่าวก็ออกบางส่วนแล้วด้วยว่าในส่วนของธรรมเนียบรัฐบาลเองโดยรอบเนี่ย
นักข่าวไปสังเกตการณ์ก็คือผบตรลงมาเพื่อที่จะบริหารสถานการณ์เองนะคะ
ในการมีการ ตั้งอุปกรณ์เครื่องมือแม้กระทั่งกำลังพลโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
แล้วก็ในส่วนของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยหกโมงตรงหลังจากเคารพธงชาติ
จะมีแถลงการออกมานะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของ ในส่วนของการเคลื่อนตัวของผู้ชุมนุมเองนะคะ
เราจะติดตามจากทางคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะคุณภูริพัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอมขวัญครับ คุณภูริพัฒน์บอกสถานการณ์ตอนนี้เล่าได้เลยเชิญค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณห้าโมงครึ่งครับพี่จอมขวัญครับคือเวลานัดหมายของกลุ่มแนวร่วมที่มาชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับว่า
เขาจะเคลื่อนพลไปทางพญาไทยซึ่งยังไม่มีการยืนยันนะคะว่าจะไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ตามรายงานข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือไม่ทำให้ตอนนี้บริเวณภาพที่คุณพี่จอมขวัญเห็นณขณะนี้นะครับ
จะมีกลุ่มมวลชนที่อยู่บนสกายวอล์กต่างรวมไปถึงที่อยู่บนพื้นราบเนี่ย
อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมที่จะเคลื่อนพลด้านหลังของผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
ด้านหลังของผมตอนนี้มีกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณเต็มพื้นถนนของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
รวมไปถึงบริเวณด้านบนของอนุสาวรีชัยก็มีกลุ่มมวลชนนั้นขึ้นไปอยู่บริเวณจุดนั้นอย่างเต็มพื้นที่แล้วพี่จอมขวัญครับ
ตอนนี้เนี่ยกลุ่มมวลชนอยู่บริเวณโดยรอบทั้งสี่ทิศทั้งเกาะพญาไทเกาะดินแดงเกาะพหลโยธินอยู่บริเวณนี้เต็มพื้นที่พี่จอมขวัญครับ
ซึ่งตอนนี้กลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำพยายามประกาศให้กลุ่มมวลชนมารวมอยู่ตรงนี้ไว้เพื่อที่จะรออ้วนพลในเวลาห้าโมงครึ่ง
ตอนนี้กลุ่มมวลชนจากพื้นที่ต่างทั่วเกาะทั้งสี่เกาะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็พยายามที่จะมาอยู่พื้นที่นี้
ตอนนี้มีการประกาศให้กลุ่มมวลชนเตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวที่จะเคลื่อนพลมุ่งหน้าไปสู่พญาไท
ณตอนนี้เรายังไม่รู้จุดหมายว่าการที่จะเดินไปวันนี้จะเดินไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลหรือไม่ครับพี่จอมขวัญครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์ตามเบื้องต้นที่เราตามทั้งในในเพจของกลุ่มผู้ชุมนุมหลักเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นทั้งทั้งที่ประกาศที่นั่นแล้วก็ที่ผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยคือเบื้องต้นเข้าใจว่าจะไปทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะไปทำเนียบจริงหรอคะ
ที่บริเวณพื้นที่เนี่ยยังไม่มีการยืนยันว่าจะไปทำเนียบรัฐบาลพี่จอมขวัญครับ
มีเพียงประกาศสองคำเท่านั้นคือห้าโมงครึ่งให้รวมพลแล้วก็ตอนนี้ให้เตรียมตัวแต่ยังไม่มีการบอกถึงจุดหมายว่าจะไปที่ไหนพี่จอมขวัญครับ
แต่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาลโดยรอบทั้งพญาไททั้งตำรวจเนี่ยมาวางแนวทั้งรั้วเหล็กทั้งแบรีเออร์
รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างที่จะสกัดกั้นมวลชนไม่ให้เคลื่อนพลไปสู่ธรรมเนียบรัฐบาลเรียบร้อยแล้วพี่จอมขวัญครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์เท่าที่คุณภูริพัฒน์ได้ยินแล้วก็สังเกตเนี่ยผู้ชุมนุมเนี่ยรอฟังจากในพื้นที่ถูกไหมคะคือคงไม่ได้ไม่ได้รอจากทางโซเชียลมีเดียใช่ไหม
ต้องบอกว่าการชุมนุมตรงนี้ไม่มีแกนนำหลักนะครับพี่จอมขวัญครับ
อย่างกลุ่มอาสาว่าจะเป็นกาดอาสาหรือว่าประชาชน
ที่น่าจะเป็นกลุ่มสตาฟของเพจว่าจะเป็นเพจเยาวชนปลดแอบ
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่มาดูแลกลุ่มมวลชนตรงนี้
ที่จะคอยติดตามแล้วก็คอยประกาศว่า
เวลานี้ให้ทำอะไรเวลานั้นให้ขึ้นคนอะไรแบบนี้
เรายังไม่เห็นแกนนำที่เป็นแกนนำหลัก
รวมไปถึงแก่นำที่ได้รับการประกันตัวออกมาเมื่อวาน

พอสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมคะ
ไม่ว่าจะในสังกัดใดหรือว่าเครื่องแบบใด
เห็นไหมว่ามีอยู่ฝั่งไหนตรงไหนของพื้นที่บ้างคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่บริเวณจุดนี้

ยังไม่ปรากฏเห็นครับพี่จอมขวัญครับ
แต่มีตำรวจนอกเครื่องแบบที่มาในรูปแบบต่าง

แล้วแต่เนี่ยยังยังไม่ปรากฏตัวพี่จอมขวัญครับ
แต่อยู่บริเวณตามแยกต่างตามจุดต่าง
ที่จะมุ่งหน้าสู่ธรรมเนียบรัฐบาล
ตรงจุดนั้นเนี่ยมีกำลังของตำรวจ
รวมไปถึงรถน้ำหรือว่าอุปกรณ์ต่างเนี่ย
ตั้งแถวตั้งแนวรอเป็นที่เรียบร้อย

กลุ่มมวลชนเริ่มเคลื่อนพลที่จะไปทางถนนพญาไทย
เรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้
ผมก็พยายามเดินตามกับกลุ่มมวลชน
ยังไม่รู้จุดหมายว่าจะไปที่ไหนด้วยเหมือนกันครับ
คุณภูริพัฒน์คะ ทางทางในพื้นที่เขาได้มีการบอกกันไหม

แต่ได้มีการบอกกันไหมว่าตรงจุดไหนที่เขารู้แล้วว่า
เจ้าหน้าที่ได้ตั้งด่านอยู่มีรั้วรวดหนาม
มีกำลังเจ้าหน้าที่เขาได้มีการคุยกันตรงนี้ไหมคะในพื้นที่
ตอนนี้ในตอนนี้ในพื้นที่ยังไม่มีบอกนะครับว่า
มีอุปสรรคหรือขวากหนามอะไรที่อยู่บริเวณตามแยกต่างหรือไม่
มีเพียงจะบอกว่าให้มีการตั้งขบวนรอ
ให้มีการเตรียมความพร้อมรอแล้วก็ให้รอเวลาเท่านั้นคุณจอมขวัญครับ
ยังไม่มีการบอกนะครับว่าจะมีการตั้งแนวตั้งอะไรที่จะเป็นอุปสรรคตรงไหนครับ
คุณภูริพัฒน์ตอนนี้ในรายการที่เอาภาพขึ้นเนี่ยเป็นภาพสดนะคะ
ซึ่งซึ่งเราเราดูแล้วก็อย่างที่คุณภูริพัฒน์บอกยังค่อนข้างกระจัดกระจายอยู่
แล้วก็อาจจะหาตัวคนที่เป็นผู้พูดแก่นำไม่ได้
ทีนี้ในในส่วนของในในพื้นที่เนี่ยไม่ได้ไม่เจอกลุ่มไหน
หรือว่าใครที่มาแล้วมีการกระทบกระทั่งกันใช่ไหมคะ
ณตอนนี้ตรงพื้นที่ของอนุสวรีชัยเนี่ยไม่มีการกระทบกระทั่งกันของกลุ่มไหน
เพราะว่าณตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับ
ยังคงมีกลุ่มเดียวคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มของแนวร่วมธรรมศาสต
การชุมนุมรวมถึงกลุ่มของเยาวชนปลดแอกเพียงกลุ่มเดียว
ยังไม่มีกลุ่มที่ออกมาต่อต้านหรือว่ากลุ่มอะไรต่างครับ
ตอนนี้ที่คุณจอมขวัญเห็นภาพณขณะนี้จะเห็นภาพที่
กลุ่มกาดอาสาเนี่ยคล้องแขนกันเพื่อที่จะตั้งแนว
นี้นี่คือภาพสดนะตอนนี้แต่
อย่างที่ผมบอกไปครับว่ายังไม่มีการประกาศ
ว่าจะไปที่ไหนรวมถึงแกนนำหลักที่ตรงจุดนี้เนี่ย
ไม่มีการปรากฏตัวด้วยมีมีเพียงกลุ่มสตาฟ

ที่จะคอยบัญชาการอยู่บริเวณจุดนี้เท่านั้นครับคุณจอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์คะตรงที่เราเห็นเนี่ยคือตรงถนน
พอออกจากอนุสวรีนี่คือมุ่งหน้ามุ่งหน้าไปทางปฐุมวันถูกไหม
เส้นที่เขาใช้ตอนตอนนี้ที่มีกาดตั้ง
ตรงนี้คือบริเวณถนนของพญาไทที่จะมุ่งหน้าไปราชเทวีครับพี่จอมขวัญครับซึ่ง
ก็จะเห็นภาพของกลุ่มมวลชนที่อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม

คุณคุณภูริพัฒน์คะตอนตอนที่มีการประกาศเนี่ย
ตอนนั้นมวลชนเขาเตรียมความพร้อมอยู่แล้วไหม
เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยพอหลังจากเขารวมพลกัน
เขาลงถนนเสร็จแล้วเนี่ยดูยังไม่ค่อยเป็นกลุ่มก้อน
เหมือนวันที่ผ่านมาเหมือนกึ่งทุกคนจะรู้ว่า
ยังไงก็ต้องเคลื่อนตัวจากอนุสวรีใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่ามีการประกาศ
ผ่านทางโซเชียลมีเดียไปแล้วว่าให้ทุกคนเนี่ยครองเครื่องพล
ก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไปรอกลางทาง
หรือว่าอาจจะไปรอตรงปลายทาง
แต่ตรงนี้เนี่ยมีการเตรียมความพร้อมรอมาตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วพี่จอมขวัญครับ
เพื่อให้เตรียมความพร้อมรอจนกระทั่งมีความชัดเจนที่จะเคลื่อนผลณเวลานี้
เนี่ยครับ ดิฉันเห็นภาพพร้อมกับคุณคุณภูริพัฒน์
ที่อาจจะเห็นมุมสูงกว่าตามตามภาพกล้อง

คือเท่าเท่าที่สังเกตได้ด้วยตาเนี่ยนะคะมีมีชุดนักเรียนชุดนิสิตนักศึกษามาบ้างไหมคะวันนี้
โอ้โหเยอะไหมที่ผมดูที่ผมดูผมออกมาจากทางสยามพารากอนเลยนะฮะ
ตามถนนที่ผมเดินมาเนี่ยเห็นกลุ่มนิสิตนักเรียนนักศึกษา
โดยเฉพาะนักเรียนครับใส่ชุดนักเรียนเดินตามถนนมา
อาจจะเป็นเพราะว่า บี ที เอส ปิดทำการเป็นการชั่วคราวหรืออะไรก็ตาม
ก็แล้วแต่เนี่ยทำให้น้องเนี่ยเดินเท้าเข้ามาสู่พื้นที่อนุสาวรีไทย

ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นภาพไปพร้อมกัน
ที่เป็นการที่เดินไปด้วยกันเนี่ยครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์คะตอนนี้ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ก่อน
เดี๋ยวเราลองต่อสายคุณสิริวัลตรงแถวแถวธรรมเนียบรัฐบาลนะคะขอบคุณค่ะ